ล่าสุดนั้นทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ทางสมาคมอาจจะต้องหาตัวกุญสือทีมชาติไทยคนใหม่ครับ
ล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้แถลงผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก แฟร์
โดยมีใจความสำคัญว่าสมาคมนั้นได้แจ้งให้ฝ่ายกฎหมายเร่งรัดการแก้ไขและลงนามในสัญญาการว่าจ้างบริษัทสปอร์ตฮีโร่
ให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
เนื่องจากที่จะใกล้ถึงการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียนัดที่ หก และ เจ็ด ในช่วงเดือนมีนาคมนี้
อีกทั้งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมผู้มีอำนาจในการลงนามในสัญญา
ติดภารกิจเดินทางไปประชุมฟีฟ่าในช่วงเดือนมีนาคม
ซึ่งหากยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ทางสมาคมนั้นจำเป็นต้องแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนมาดำเนินการเกี่ยวกับการทำทีมฟุตบอลทีมชาติไทยแทนนะครับ
จากนั้นครับก็ได้มีแถลงการถึงฝ่ายกฎหมายบริษัทสปอร์ตฮีโร่ถึงการแก้ไขร่างสัญญาพร้อมกับยืนยันว่า
ขอให้บริษัทสปอร์ตฮีโร่นั้นปฏิบัติตามนโยบายของสมาคมกีฬาฟุตบอลอย่างเคร่งครัด
แต่หากดำเนินการตามเดิมจะทำให้สมาคมเกิดความรับผิดชอบในทางกฎหมายและภาษี
ซึ่งถ้าไม่ทันกำหนดเวลาอาจจะถือว่าบริษัทสปอร์ตฮีโร่ปฏิเสธการเซ็นสัญญาในครั้งนี้ครับ
ซึ่งทันทีที่แฟนบอลนั้นได้เห็นแถลงการนี้ก็เข้าไปแสดงความเห็นในโลกโซเชียล
ซึ่งบางคนก็สงสัยว่าทำไมต้องเซ็นสัญญากับบริษัทสปอร์ตฮีโร่แทนที่จะเซ็นกับเจ้าตัวบุคคลก็คือซิโก้เอง
ส่วนบางคนนะครับก็เห็นด้วยที่สมาคมนั้นให้จ่ายภาษีเอง
จากรับเงินเดือนไม่ได้รับเงินเป็นรายวัน
และบางคนก็บอกว่าหากไม่พร้อมที่จะร่วมงานกัน
ก็ให้แยกย้ายกันไปเพราะว่าเดือนหน้านั้น
ไทยจะต้องพบกับซาวดีอาราเบียและญี่ปุ่น

ซึ่งไม่ควรให้ปัญหานี้มาทำลายบรรยากาศในทีมนะครับ

มีกำหนดไปร่วมงานเปิดตัวชุดแข่งใหม่
ของทีมชาติไทยนะครับในวันพรุ่งนี้
ซึ่งก็น่าจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ